อะมาช่วงนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูเพจนี้ค่ะ
เรารักกระติกนะคะซึ่งมีชาวโลกออนไลน์กลุ่มหนึ่งรวมตัวกัน
แล้วก็จัดตั้งเพจนี้ขึ้นมาแล้วมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
จากหลักพันตอนนี้ไปหนึ่งหมื่นแล้วก็ตอนนี้มีสมาชิกแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะ
นี่ค่ะล่าสุด เลยหมื่นหกแล้วพี่โอ้โหไวจริง
วันนี้คือโตเร็วมากนะคะจากเมื่อคืนนี้ยังหลักพันอยู่เลยนะคะ
ตอนนี้ล่าสุดทีมงานรายงานมาบอกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นพื้นที่รวมคนที่ต้องการให้กำลังใจคุณกระติกแล้วก็ช่วยแก้ต่างให้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเราควรสร้างปรากฏการณ์เซฟกระติกเอาให้ติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งของโลกกัน
จะนัดกันไปให้กำลังใจนะคะ
โดยเหตุผลของเขาก็คือว่าทำไมคุณแม่ต้องบังคับให้ร้องไห้
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะร้องหรือไม่ร้องนะคะ
และถ้ากระติกว่ายน้ำเป็นแต่น้ำมันเชี่ยวและมืดมาก
เป็นเขาเขาก็คงไม่กระโดดนะคะ
ส่วนคนที่ต่อว่ากระติกก็ให้เตรียมเงินไว้เลย
ฟไว้หมดแล้วอันนี้น่าจะเก็บไว้เป็นหลักฐานในการใช้ฟ้องร้อง

แล้วก็บอกว่าเมื่อตำรวจคลี่คลายคดีได้
บอกเป็นอุบัติเหตุแจ้งข้อหาคนอื่นไม่เกี่ยวกับกระติก
ถ้าเรื่องนี้จบแบบนี้คนด่ากระติกจะรับผิดชอบอย่างไร
อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นบางส่วนที่ทีมงานเราเข้าไปสำรวจมาให้ดูนะคะ
ว่าในเพจนี้เนี่ยเขาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ก็จะเป็นพื้นที่ของคนที่รวมตัวกัน
ต้องการให้กำลังใจคุณกติกแล้วก็ช่วยแก้ต่างให้กับคุณกติกค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับแฟนคลับยังเอาดอกไม้เนี่ยไปวางนะครับ
ไว้อะไรคุณแตงโมที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
ตลอดทั้งวันขณะที่ก็แฟนคลับในวิงวอนนะครับ
บอกตำรวจเร่งสรุปคดีให้หน่อยนะครับ
ไขข้อสงสัยให้หน่อยให้ความจริงปรากฏให้ได้นะครับ
คือรายเดอร์เนี่ยที่เอาดอกไม้ไปวางแทนก็รายได้เพิ่มนะครับ
เพราะแฟนคุณแตงโมเธอเยอะจริงๆ ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
จังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งเป็นจุดใกล้เคียงกับที่พบร่างของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
มีแฟนคลับเอาช่อดอกไม้ไปวางนะครับแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณแตงโมนะฮะ
เป็นดอกไม้สีขาวสวยทั้งนั้นเลย
คุณโอครับหนึ่งในแฟนคลับเล่าบอกว่าติดตามผลงานของคุณแตงโม
ตั้งแต่เข้าวงการใหม่หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตตกใจมากครับ
อยากให้ตำรวจนั้นเร่งสรุปคดีนะครับทำความจริงให้ปรากฏโดยเร็วครับ
ชื่นชอบผลงานชิ้นไหนมากไหมคะ เขาน่ารักอะค่ะก็อยากให้ความจริงอะค่ะอยากรู้ความจริง อยากรู้ความจริงว่าอะไรคะพี่ ว่าน้องเขาเป็นยังไงอะค่ะ เกิดยังไงใช่ค่ะ เพราะว่าสงสาร เกิดอะไรขึ้นอืม อืมนี่เราก็อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับกับน้องด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็ตามข่าวทุกวัน
นอนไม่หลับเลย คอยแบบดูตลอดติดตามตลอดอะค่ะเพราะสงสารเขามาก
ขณะเดียวกันวันนี้กรมเจ้าท่าเนี่ยนะคะก็มีกระแสข่าวอะค่ะ
บอกว่ากรมเจ้าท่านัดหมายให้ไฮโซปอลเจ้าของเรือสปีดโบสต์
เข้าพบที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคนะคะ
เพื่อแสดงเอกสารและหลักฐานเกี่ยวกับการครอบครองเรือ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางผู้มนวยการกรมเจ้าท่า
คุณอำนาจสอนหมวกยืนยันแล้วนะคะไม่ได้มีการนัดหมายให้เข้าพบ
แต่อย่างใดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระแสข่าวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปพูดคุยเรื่องของการดื่ม
เอาเท่าไปดื่มแบบนี้ผิดหรือเปล่า
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าตามกฎหมายเนี่ย
เขาห้ามดื่มแอลกอฮอลบนเรือสาธารณะเท่านั้น
แต่อันนี้เป็นเรือส่วนตัวเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีกฎหมายห้าม
แต่ถ้าดื่มแล้วขับเรือจนเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้จะเข้าข่ายกระทำการโดยประมาทนะคะ
เนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ช่วงสามทุ่ม
เอาไปจอดเอาไว้ที่สำนักงานแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี
ตรงสะพานเจษฎาบดินนะคะเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ย
พื้นที่กว้างขวางแล้วก็สามารถเก็บเรือได้นะคะ
วันนี้คุณเต้มงคลกิจครับไปขอพบตำรวจชุดคลี่คลายคดีในฐานะสสฮะ
แล้วก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้คดีนี้มันจบด้วยความประมาทเนี่ย
คุณเต้บอกว่ามันง่ายเกินไปนะครับ
เนี่ยฮะ คุณเต้นะครับ มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะครับ
คือเขาบอกว่าเขาฟันทงว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
ซึ่งเห็นตรงกับทนายทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
แล้วก็สงสัยว่าเหตุใดเนี่ยนะฮะที่ทำให้ตกเรือมันอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมนะครับ
แล้วก็มองว่าการที่คุณแซนเนี่ยให้การว่าตกท้ายเรือเนี่ยเป็น
มันมีเงื่อนงามแล้วมันเป็นไปไม่ได้ก็เรียกร้องให้ตำรวจนะครับ
เรียกนายสันทนประยูณรัฐนะครับอดีตตำรวจสันติบาลเนี่ย
ที่เรานำข้อมูลในฝั่งของเขาที่เขาบอกเขารู้มาเนี่ย
นำมาเสนอแล้วเนี่ยนะมาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยครับ
เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีว่าเอ๊ะคดีมันแปลกๆเว้ย ครับ
มันชักมันยังไงยังไงกันละมันชักจะยังไงยังไงกัน
แล้วก็คิดว่าอยากไม่อยากให้ ทางตำรวจสรุปสำนวนไวเกินไป
อยากจะให้ตำรวจสำรวจสำนวนให้มันรอบด้านมากกว่านี้
แล้วบางทีเนี่ย บางทีมันอาจจะเกินอำนาจ
กว่าพนักงานสอบสวนในชั้นระดับสภ.เมืองจังหวัดนนทบุรี
แม้จะมีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมากำกับก็ตาม
ก็ต้องดูก่อนว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม
ถ้ามีอะไรผิดปกติก็คงต้องเสนอให้รัฐบาลนำคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือพี่ในฐานะผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว อะนี่แหละฮะคุณมงคลกิจก็บอกว่าอยาก